ช่วงนี้เรามีหนึ่งคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็เอาไปเผยแพร่โลกโซเชียล
นะฮะเป็นคลิปของนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปลือ
ตบหน้าวัยยาวัชกรที่วัดบุญสัมพันธ์ที่ชนบุรี
ไปดูว่าเขาตบทำไมนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมดูนี่

โอ้ยอย่างนี้เลยฮะ
เขาทำทำไมอะ นั่นสิครับอาจจะได้ฟังแบบนี้แล้วกันนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายในวัดบุญสัมพันธ์จังหวัดชนบุรีครับ
ในภาพจะเห็นว่าในมายชายนิดซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปลือ
เขาเรียกเรียกนายวัญชัยแสนงามเข้าไปหา
นายวัญชัยแสนงามเนี่ยนะฮะเขาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปลือ
แล้วก็เป็นวัยยาวัชกรไปคุยกัน
แต่คุยกันแป๊บเดียวสุดท้ายถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้
ทีนี้นายวัญชัยเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันออกพรรษาคือสิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งทางวัดจัดกิจกรรมตักบาทเทโวโรหนะเหมือนวัดอื่น
ก็มีประชาชนไปร่วมกันตักบาททำบุญจำนวนมากทีเดียว
ต่อมาในมายก็คือนายกเทศมนตรีกับพวกเนี่ยเดินทางมาที่วัดแล้วก็เรียกไปคุย
พอเดินมาถึงปุ๊บก็ถูกในมายทำร้ายด้วยการตบหน้าอย่างแรง
ตัวเองก็นิ่งเงียบไปเพราะว่าเขาเป็นนาย
ตัวเองเป็นแค่สมาชิกสภาเทศบาล
แต่คนตบนั้นเป็นนายกเทศมนตรี
สุดท้ายก็เดินออกไปไม่อยากจะไปต่อร้องไม่อยากจะไปต่อปากต่อคำอะไรทั้งนั้นนะฮะ
ล่าสุดก็เลยลงไปหาตำรวจแล้วก็ไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันนะฮะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามไปถามคนตบคือในหมายเป็นนายกเทศมนตรีเขาบอกว่า
คือปมเหตุเนี่ยมันมาจากการที่นายวัญชัยเนี่ยไปร่วมกับคนจีนไปเช่าวัด
ไปเช่าวัดนี้แล้วก็จัดทัวร์จีนมาลงแล้วก็ยังกีดกันไม่ให้ชาวบ้านไปทำบุญ
ไม่ให้ชาวบ้านไปจอดรถที่บริเวณลานวัดแถมยังไม่ยอมจัดกิจกรรม ต่างนานา
ซึ่งมันมันขัดกันคืออย่างเช่นงานประจำปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็อ้างว่าไม่พร้อมจัด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจัดงานนานเจ็ดวันแปดวันทัวร์จีนจะเข้าไปที่วัดนี้ไม่ได้
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสร้างความกดดันให้กับตัวเขามากเพราะว่าเขาเป็นนายกเทศมนตรีนะฮะ
มาระเบิดในวันออกพรรษาอย่างที่เห็นเพราะว่าแทนที่จะให้คนไปร่วมงานทำบุญแต่เอาทัวร์จีนไปลงซะอย่างนั้นอะไรแบบนี้นะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีชาวบ้านร้องเรียนแล้วว่าถูกชาวจีนขับไล่หลังเข้าไปทำบุญที่วัดนี้นะฮะ
นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้รอให้ทางด้านของนายกเทศมนตรีนั้นไปร่วมทำบุญตักบาตรด้วยภายใน งานเป็นงานทำบุญตักบาตร ค่ะ
ในวันออกพรรษานะฮะก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับ
ก็เลยเป็นคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนะครับ